วัยหกสิบหกปีถูกยิงตายปริศนาคาสวนมันสัมปะหลังเลยนะฮะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็กระสุนเข้าแก้มขวา
ลูกสาวเชื่อว่าพ่อทำปืนลั่นเองนะ
เพราะว่าพ่อนอนกอดปืนเฝ้าสวนมันสำปะหลังเป็นประจำนะครับ
โดยเช้าวันนี้ตำรวจสพโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เข้าตรวจสอบบ้านเกิดเหตุไม่มีเล็กที่ครับ
อยู่กลางสวนที่บ้านโศกหมูอำเภอโพนทองครับ
พบศพของนายจันดาธินักกระสัยอายุ หกสิบหก ปี
ถูกยิงนอนเสียชีวิตบนแคร่ไม้นะครับใต้ชายคาของบ้านสวนแห่งนี้
สภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งเกงขาสั้นสีเขียว
มือข้างขวามีเลือดเปลือเปื้อนที่แก้มขวาก็มีกระสุนเจาะฝังในนะครับ
ห่างจากจุดพบศพประมาณสองเมตร
พบปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปลอกกระสุนคาอยู่ในรังเพลิง
ตำรวจสอบปากคำนางสาววินิตถิ่นกระสัย
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตี๕
ขณะที่นอนอยู่ในบ้านตกใจตื่น
เพราะได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นนะครับ
จึงวิ่งออกมาดูพบว่าพ่อนอนแน่นิ่งบนแคร่ไม้
พยายามเข้าไปช่วยเหลือนะฮะจับชีพจร

ส่วนปืนที่พบเป็นปืนของพ่อ
พ่อมักจะเอาปืนออกมาด้วยเวลามาเฝ้าสวน

มักจะลอบเข้ามาขโมยมันสัมปะหลังในสวนบ่อยครั้งนะครับ
ลูกสาวยอมรับว่าพ่อเคยมีเรื่องกับชาวบ้านระแวกนี้

ดังนั้นไม่น่าจะใช่สาเหตุของการจะถูกฆ่า
ลูกสาวเชื่อว่าพ่อพกปืนนอนกอดปืน
อาจจะทำให้ปืนลั่นใส่พ่อเสียชีวิตเองมากกว่านะครับ
มีผู้ตายเพิ่นมีเรื่องอิหยังกับผู้ใดบ่ครับ ก็อันมีเรื่องกันก็เป็นปีแล้วล่ะจ้ะอันเราไปฟันกอไผ่เขาเจ้าปลูกใส่เหรียญกันเขาเจ้าเลยมาขาเราแขนหักนั่นล่ะจ้ะ จ้า ตี จนแขนหัก ก็บ่ได้อิหยังกันดอกก็อยู่ไผอยู่มันล่ะจ้ะ อ๋อเพิ่นมาตีเลาแขน หัก บ่ครับ แล้ว แล้วทางญาติ อั่น ติดใจการเสียชีวิต
ของเพิ่นบ่ครับบ่ติดเนาะครับ นี่คือเรื่องในอดีตเขาเอาไม้

แต่ว่าเรื่องนั้นมันผ่านมานานแล้วไม่ติดใจเอาความนะฮะ

แต่เบื้องต้นตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานในจุดเกิดเหตุ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ